สุโขทัยกันค่ะคุณผู้ชมไปดูคุณยายสี่ท่าน
ซึ่งจะต้องย้ายออกจากบ้านที่ผูกพันมานานนะคะ
ก็ได้เวลาที่จะต้องย้ายออกตามกำหนดนะคะ ครับ
บ้านใหม่ของคุณยายทั้งสี่เนี่ยนะคะตั้งอยู่ที่หมู่หก
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างจากบ้านเดิมเจ็ดกิโล
คุณนัทพงศ์นี่คือบ้านนะคะของของคุณยายนะคะ
ซึ่งลูกชายเนี่ยก็พาญาติญาติมาช่วยกันล้างทำความสะอาดนะคะ
เพื่อให้พร้อมสำหรับการอยู่อาศัยแล้วก็ตอนที่เขาไปดูตอนแรก
เขาบอกว่ามันมีหลังคารั่วบางจุดก็เอามาซ่อมแซมให้เรียบร้อยเนี่ยนะคะ
เตรียมที่จะให้คุณยายได้เข้ามาอยู่ ก็ก็ใช้ได้นะ แต่ก็ใหญ่อยู่นะ
ลวงซึ่งเป็นลูกชายของหนึ่งในคุณยายทั้งสี่เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าไปพบบ้านหลังนี้ขายทอดตลาดของธนาคารออมสิน
มีเนื้อที่ สามสิบสอง ตารางวา ห้า ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ
เป็นบ้านหลุดจำนองของธนาคารแห่งหนึ่งก็ดูแล้วว่าเหมาะสมนะคะ
มีสัดส่วนมีระเบียงด้วยนะคะแล้วก็เหลือพื้นที่ที่จะสร้างเพลิงให้น้าเนี่ย
ออกมานั่งเล่นหรือเป็นห้องครัวแบบเดิมซึ่งใช้เตาถ่านได้
คือคุณยายเขาติดเตาถ่านเขาเขาจะคือเขาทำทำกับข้าวโดยใช้เตาถ่าน
คือกลายเป็นว่าติดเตาถ่านง่ายกว่าเปิดเตาแก๊ส เขาก็คงจะชอบตรงนี้

ก็อยู่ได้ครับเพราะว่ามันกว้างขวางแล้วกั้นห้องไว้เสร็จแล้วครับ
ก็ให้มาเลือกดูว่าจะอยู่ห้องไหนก็อยู่ได้เลยครับ มีครบทุกอย่าง
แล้วด้านหน้าที่มันว่างนี่พอจะทำมาหากินอะไรได้บ้าง
ค้าขายได้แล้วก็ปลูก พวกมะปรางมะม่วงได้หน้าบ้านนะครับ
นี่ค่ะแต่ว่าคุณยายโปรยค่ะท่านที่อายุเก้าสิบสี่ปีเนี่ยนะคะ
คือท่านก็วันนี้ก็คุยกับผู้สื่อข่าวบอกที่ยอมไปเพราะว่ายายทำใจได้แล้ว
แล้วก็คือถ้าไม่ดื้อถ้าดื้อไม่ย้ายเนี่ยก็จะ ถูกจับ ปรับนะบ้านหลังใหญ่ของยาย
เหมือนกับที่ยายทั้งสามโดนปรับไปคนละพันบาท
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวตอนไปเนี่ยก็จะที่จะเอาต้องเอาไปด้วยก็คือรูปสามีนะคะ
สิ่งของที่เคารพและที่ขาดไม่ได้เดี๋ยวจะเอาแคร่ไปด้วย
เนี่ยค่ะติดแคร่ นั่ง คุณยาย ติดคุณบอกว่าเป็นเป็นแคร่ประจำตัวของคุณยาย อ๋อ ฮะ
อ่าเนี่ยนะคะก็นี่ก็เป็นเรื่องที่โอ้โหเราก็ติดตามเรื่องนี้กันมานะคะ
ครับ คุณสมศักดิ์ก็ไปเป็นตัวกลางถ้าจำกันได้นะคะ
แล้วเรื่องของการย้ายบ้านเนี่ยเอาจริงคุยกับผู้สื่อข่าวบอกทำใจได้แล้ว
แต่ตอนที่คุณสมศักดิ์เทพสุธินมาบอกว่าต้องย้ายวันพรุ่งนี้แล้วนะ
ไปดูอาการของคุณยายหน่อยคุณยายว่ายังไงคะ

เหมือนกันนะคะเพราะว่าก็รู้สึกเสียดายบ้านหลังเดิมที่เกิดแล้วก็เติบโตมานะคะ
คณะที่เข้าเยี่ยมเนี่ยนอกจากรัฐมนตรีสมศักดิ์แล้ว
ก็ยังมีดรพันธ์สิริกุลนาสิริสสสุโขทัยนะคะ
ท่านรองผู้ว่าด้วยนะคะแล้วก็นายกอบจสุโขทัย
ก็ไปให้กำลังใจคุณยายแล้วก็ให้เตรียมตัวย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่
รวมถึงก็ไปตรวจดูบ้านหลังใหม่ที่จะมีการทำบุญเลี้ยงพระในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ